ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับในพื้นที่ของการชุมนุมเนี่ย
ตรงจุดบริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมแถวท้องสนามหลวงเนี่ยนะครับ
มีการตั้งโต๊ะนะครับเพื่อรวบรวมรายชื่อของประชาชนนะครับ
ในการสนับสนุนการแก้ไขแก้รัฐธรรมนูลนะฮะ
รายชื่อเนี่ยต้องการห้าหมื่นรายชื่อแต่ว่าตอนนี้เกินห้าหมื่นรายชื่อไปแล้ว
ประมาณแปดเก้าหมื่นได้แล้ว ซึ่งทั้งหมดก็จะไปยื่นต่อสภานะ
ตามขั้นตอนในการแก้ไขแล้วก็มีนี่ฮะไอติมนะครับ
อดีตสมาชิกพักประชาธิปัตย์อดีตผู้สมัครสอสอพักประชาธิปัตย์
หลานชายของคุณอภิษฎเวชชาชีวะอดีตนายกอดีตหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ไอติมพริษวัชรสินธุนะครับวันนี้ก็มาด้วยนะฮะ
ตรงจุดนี้นะครับจุดรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ
โดยบอกว่าก็ถือว่าจุดนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
แล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานในการร่วมในการล่ารายชื่อ
ว่ารวบรวมรายชื่อของประชาชนเพื่อไปเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูล
ตอนนี้ได้ครบห้าหมื่นรายชื่อตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว ครับ
แต่ว่ายังต้องการให้ได้มากให้ให้ที่สุดนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ
ซึ่งเขาก็หวังว่าการชุมนุมวันนี้เนี่ยก็จะมีผู้มาร่วมลงรายชื่อ
คุณ ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวเราก็เพิ่งรายงานไป ใช่ครับ
ว่าตอนนั้นก็แปดหมื่นกว่ารายชื่อแล้วนะเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะฮะ
สำหรับคุณพริษฐ์นะฮะหรือว่าไอติมนะฮะ
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานที่มาร่วม ล่ารายชื่อนะครับ
เพื่อยื่นการแก้ไขรัฐมนูลต่อรัฐสภานะครับ
จริงเรามีครบ ห้าหมื่น รายชื่อตามที่กฎหมายต้องการแล้วนะครับ
แต่ว่าเราต้องการที่จะที่จะเชิญชวนให้ใครที่อยากจะมาลงรายชื่อเพิ่มเติม
สามารถมาลงรายชื่อได้เพื่อเป็นสัญญาณให้ผู้มีอำนาจเห็นชัดว่าเราต้องการการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ที่พร้อมจะแก้ไขในมาตราที่มันมันแตะถึงหัวใจสำคัญของปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างแท้จริงครับ
จริงๆก็ต้องยอมรับว่าผมเพิ่งมาถึงนะครับแต่ว่าก็สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดมากก็คือว่าเราเห็นถึงบุคคลแทบจะทุกวัยเลยนะครับทุกช่วงอายุที่มาร่วมตรงนี้ผมก็ได้มีโอกาสเจอกับเพื่อนหลายคนที่อาจจะไม่ได้เจอกันมาหลายครั้งแต่ว่าก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งรอบนี้นะครับผมว่าก็ก็ต้องจับตามองครับสิ่งที่
ยศรีภาพของผู้ชมหลวงอย่างเด็ดขาด
ก็เป็นเสียงของไอติมนะฮะทีนี้ เมื่อช่วงเย็นเนี่ยคุณภาคภูมิฮะ
ที่สนามหลวงเองก็มีกิจกรรมเยอะมีคนหลากหลายกลุ่มเข้าไปทำกิจกรรม
มีกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเขามาจากพักเรียนให้ไปดูภาพเขาใส่ชุดแดง
หน้ากากแดงเดินเข้าไปในสนามหลวงคุณผู้ชม
ไปปะทะกันกับทางด้านของเจ้าหน้าที่
ฝั่งขวามือเนี่ยเห็นไหมเป็นเจ้าหน้าที่มีรั้วเหล็กใช่ไหม

ตอนแรกเหมือนแบบถ้าเกิดเข้ามาจะฉีดหรือเปล่า

ที่กลุ่มชุมนุมกลุ่มใหญ่เข้าไปสนามหลวงได้
ตอนสักประมาณห้าโมงยี่สิบในช่วงเย็น

ไปสักหกคนแล้วก็ไปยืนร้องรำทำเพลง

แล้วก็เปิดเพลงกันด้วยที่บริเวณแนวกั้นของตำรวจ

เขาบอกว่าเขาอ้างว่าเขามาจากกลุ่มของพักเกลียนนะ

ไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะฮะ บ้านทุกคนนะฮะทำให้
ทหารอิตาลีถอยไปครับ อ๋อครับ พรรคเกียนครับ พรรคเกียนครับ พรรคเกียนมาสร้างความบันเทิงครับ อ๋อจากพรรคเกียนนะครับ
สร้างความบันเทิงนะครับวันนี้
ของคนนี้มาจากพักเกลียนนะครับ